แล้วส่วนตัวพี่บอยเองทำรายการตกมันบันเทิงอยู่เนี่ยนะฮะ

คือยืนยันนะคะว่าเชิญน้องกุ๊บกิ๊บด้วยด้วยตัวเองผ่านรายการสดแล้ว
วันนั้นกุ๊บกิ๊บก็พูดว่าเดี๋ยวน้องตัดชุดรอนะพี่มีคืบหน้ายังไงโทรมาบอก
แต่คำนี้เราก็ไม่ได้ตีความว่าคำว่าคืบหน้าของกุ๊บกิ๊บคือถ้าได้รางวัลให้โทรมาบอก
เพราะนายเอ็นมาตรฐานเราคือไม่บอกว่าใครได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัล
เราก็โทรจิกให้มามาเถอะค่ะ ถ้าไม่มาเราก็ไม่ตามใช่ไหมประมาณอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่เคยบอกว่าใครได้รางวัลนั้นมาตรฐาน Nine Entertain อาจจะต่างจากเวทีอื่นๆที่ประกาศผลในวงการบันเทิง
กิ๊บกุ๊บกิ๊บเขาเลยอาจจะมองว่าเราเนี่ยไม่ให้เกียรติไม่เชิญเขาแต่จริงๆอะไม่ใช่
คือเราเชิญแล้วเราก็เชิญทีนี้เนี่ยปกติถ้าเราเชิญคนอื่นเนี่ยช่องช่องอื่นค่ายอื่น จะเป็นค่ายเพลงค่ายหนังค่ายละครนะคะ
เวลาเราโทรศัพท์ไปเนี่ยจะเป็นวาวาจะเป็นแนทจะเป็นเบียร์จะเป็นน้องในทีมนายเอ็นโทรไปเนี่ยก็จะโทรศัพท์ไปปั๊บแล้วเขาจะโทรกลับมาว่าอ๋อสหมงคลฟิล์มขอเท่านี้ใบใช่ไหมคะแกรมมี่เท่านี้ใบ ช่องสามเท่านี้ใบช่องเจ็ดคือจะเป็นแบบนี้

เฮ้ยทำไมเราจะไม่เชิญ

ใครมางานเราทำไมเราไม่อยากให้มาเราอยากให้มาจะตายนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรถ้ากุ๊บกิ๊บคิดว่าพี่บอยและทีมนายเอ็นไม่ได้เชิญพี่บอยขอโทษ ก็ถือเอาว่าที่ผ่านมาที่เราเข้าใจว่าเชิญแล้วเนี่ยเป็นไม่เชิญก็ไม่เป็นไร
มาคุยนะคะ พี่ก็ตื่นมารอหนูเลยรอเคลียร์กันเลยหน้าสตูไปเลย

คือแฟนคลับอะดราม่าหนักมาก

แล้ววันนี้เรามันเป็นงานแบบ award เนาะ

มันบันเทิงก็โดนแฟนคลับเป๊กด่า เพราะว่า
เอาคลิปเป่าเป่าเป่าเป่าเป่าเป่าที่มันหัวเราะแล้วมันแงะแงะ มาออกลำเอียงเชียร์แต่เป่าเป่าแหมเมื่อวานโดนเมื่อวานแฟนคลับเป๊กดราม่า

เปาดราม่าอีก คือ เดี๋ยวนี้แฟน คลับอ่อนไหวเหลือเกินนะคะรู้สึกไงว่ามันเป็นการดราม่าระหว่างเป๊กกับเปาเปาไป แล้ว

เราเป็นประเภทแบบว่าอ่อนไหวง่าย

ไม่ท้อจะท้อทำไมนะคะเราไม่
ท้อแต่เพียงแต่ว่าเราเราก็จัดงานมาสิบปี
แต่สิ่งหนึ่งที่ที่นอกเหนือจากเรื่องของกุ๊บกิ๊บ
ก็คือว่าก็ต้องยอมรับอะค่ะว่า

ฉันจัดงานลงทุนทำด้วยความตั้งอกตั้งใจ
แต่ทำไมคนในแวดวงบันเทิงกันเองเนี่ย
ไม่ช่วยกันพัฒนาอุตสาหกรรมให้มันดีขึ้น
ยังมีความไม่เสียสละและเห็นแก่ตัว

มีหลายคนที่ไม่ได้ไม่ได้เข้าไม่ได้รางวัลเอางี้ก่อนไม่ได้รางวัล

แล้วก็มาโดยไม่ถามสักคำเลยว่าได้หรือไม่ได้

ยกตัวอย่างนะคะ นุ่นวรนุช
ยกตัวอย่างนะคะน้องป้องนวัด
ยกตัวอย่างนะคะ น้อง ไม้ช่องเจ็ด

คืออย่างที่บอกไงว่าคนแบบนี้เราต้องยกย่องค่ะ
แล้วเราต้องใส่ไว้ในบันทึกของประวัติศาสตร์ของ Nine Entertain ว่า
ดาราเหล่านี้เป็นน้ำดีของวงการ
พี่เบิร์ดเดี๋ยวกลับไปนิดนึงเมื่อกี้ตอนของจุ๊บจิ๊บ

ไม่ติดต่อไปเหมือนเขาเตรียมตัวไม่ทันเลยที่จะมางานอะไรอย่างเงี้ย

จริงแล้วอะเราบอกอยู่แล้วไงคะเราบอกอยู่แล้วทีนี้เนี่ยเอ่อ
ว่าว่าเป็นแบบนี้ว่างานมีวันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วอะ
เราก็เหมือนถ้าเราโทรไปย้ำหลายๆรอบใช่ไหมคะเดี๋ยวจะหาว่า
ดราม่าอีกว่าทำไมต้องให้ฉันมาอะไรเงี้ยเราก็
เชิญมาตรฐานเท่าเทียมกันทุกคน
ยืนยันว่าจะมีผิดใจกับกุ๊บกิ๊บ ไม่ผิดหรอกกุ๊บกิ๊บผิดใจ

คนที่เข้ามาด่ามาออกหน้าออกตัวแทนกุ๊บกิ๊บแทนเป่าเปล่า

และเข้าใจได้ว่าเขาคิดแบบนี้ได้ เพราะมาตรฐานของแวดวงการแจกรางวัลในบ้านเราเนี่ย
มันคือบอกผลล่วงหน้าแล้วให้มารับ แต่ ไนน์ เอน ไม่ใช่แบบนั้น
นายเอ็นคือเชิญ ถ้าได้แล้วไม่มาคุณก็ fail
ถ้ามาแล้วคุณได้คุณก็ดีนี่ไงแค่นี้เลยนะ
ฝากฝากทุกทุกสื่อค่ะอย่าไปตีความให้มันดราม่านะคะเพราะว่า

ก่อนจัดงานก็มีคนไปแอบอ้าง

คือ ตี เผื่อเป็นปัญหาที่มีความสุขอะค่ะคือ ตอนนี้จับได้ ยังคะ

ตีเอาลูกหลานมาเดินหรือเปล่า จริงๆ ไม่ใช่ จริงๆ จริง ๆ คือ คือจริงๆมันหมื่นหนึ่งใช่ไหมไม่หกพัน ห้า
เอางี้ค่ะเมื่อเช้านี้มีผู้ปกครองมาจริงๆ
แล้วมาถามว่าจะลงทะเบียนจ่าย หกพันห้าร้อย ตรงไหนคะ อ้าวเหรอ
ผู้ปกครองบางคนครูบางคนนะคะเขา มีเงินมีอันจะกิน
เขาเขาอยากให้ลูกเขาซึ่งอยู่ในวัยที่น่ารัก อาจจะอยากให้ออกงาน
เดินคู่กับดาราคนนู้นคนนี้ไปเป็นโปรไฟล์ของหลานของลูกเขา
ซึ่งมันก็มีจริงๆและทราบไหมคะว่ามีหลายคนที่โอนเงินไปแล้วและถูกหลอก
แต่บอกว่าพี่ไม่อยากเอาเรื่องอะค่ะ เพราะว่าพี่จ่ายเงินไปแล้ว เดี๋ยวเขาหาว่าพี่รวยแต่โง่
ก็มีแบบนี้เพราะฉะนั้นมันเป็นช่องว่างค่ะของของวงการบันเทิงเราเนาะที่คนมาหาผลประโยชน์ได้ก็ต้องช่วยกัน
เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ก็ต้องไปแจ้งความเพราะว่าเราไม่อยากให้ประชาชนหรือว่าคนที่ถูกหลอกอะค่ะ
โดนเสียเงินเสียนู่นนี่นี่นี่แค่เสียเงินนะคะ
ผู้หมวดสนห้วยขวางก็น่ารักมาก นอกจากหน้าตาดีแล้วน่ารักด้วยดูแลกันดีหมดเลย
ก็ปล่อยให้ตำรวจเดี๋ยวตำรวจเขาจะไปดำเนินการนะคะ
สนห้วยขวางดูแลให้เรานะคะตามกฎหมายอยู่แล้ว
ในขณะเดียวกันก็คือคดีของกุ๊บกิ๊บและคดี

เอาเป็นว่ามันไม่มีอะไรนะคะ ไม่มีอะไรอย่าดราม่าก็ฝากบอกนะคะ
ถ้าเกิดจะไลฟ์กันตอนนี้หรือว่าใครที่ออกโซเชียลไปเลย
ฝากบอกนะคะแฟนคลับน้องเปาเปาและกุ๊บกิ๊บหยุดดราม่าเถอะค่ะ
และสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวงานหน้าพี่ก็ต้องไปทำข่าวเป่าๆอยู่ดี
ไม่ได้รังเกียจอะไรเขาเลยและก็ไม่ได้ไม่เชิญ
อาจจะเชิญแต่เชิญในแบบของนายเอ็นไม่ได้เชิญในแบบของเวทีอื่น
ที่บอกว่าอ๋อได้ให้มาอ๋อไม่ได้ไม่ต้องมาอย่างเงี้ยค่ะ